คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากรณีของน้องซายกันนะคะ
ที่เป็นนักเรียนชั้นมห้าที่ถูกคุณครูพระคว่างแก้วใส่

ตอนนี้ทางโรงพยาบาลยันทีเขาก็รับเคสของน้องเข้าไปรักษาแล้ว
เมื่อวานมีการแถลงนะคะจากทีมแพทย์ค่ะ
นางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็ได้เข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจนางสาวนรดีจอดสันเทียหรือว่าน้องซายค่ะ
โดยน้องซายก็เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีในตอนนี้นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นายแพทย์สุพศสำริทธิวนิชชา
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลยันฮี
พร้อมด้วยทีมแพทย์ผู้ทำการรักษาน้องซายเนี่ยออกมาแถลงผลการรักษาค่ะ
และผลตรวจเส้นประสาทและกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้า
พบว่าบริเวณแก้มข้างซ้ายของน้องซายเนี่ยมีก้อนเนื้ออยู่
แต่เจ้าก้อนเนื้อเนี่ยอาจจะเป็นห้อเลือดก็ได้หรือเป็นก้อนเนื้อก็ได้
และยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นก้อนเนื้อหรือห้อเลือดที่เกิดจากการโดนของแข็ง
หรือเป็นก้อนเลือดที่รอการสลายตัวค่ะ
ซึ่งคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวต้องวิเคราะห์กันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนประเด็นสาเหตุเรื่องเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ดข้างซ้ายของน้องซายอักเสบ
ที่ตอนแรกเนี่ยรายงานข่าวก็คือที่บอกว่าเกิดจากการโดนของแข็งกระทบ

ทีมแพทย์ออกมาแถลงเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าไม่สามารถฟันทงได้นะ
แล้วก็ไม่สามารถระบุได้เพราะว่าทางคุณหมอเองก็ยังไม่ได้เห็นบาดแผลของน้องซายตั้งแต่แรกสุด

ก็เลยไม่สามารถฟันทงได้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่

ตอนนี้ จะให้ฟันธงว่าเกิดจากอะไรเนี่ย

เนื่องจากว่ามาถึงเราเนี่ย
จะถามว่าเกิดจากความรุนแรง
เพราะความรุนแรงเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้

ว่าบวมมากน้อยแค่ไหนบาดเจ็บแค่ไหน ก็
ด้านนายแพทย์สุทนพิสุทธินุศาสตร์
อำนวยการฝ่ายอำนวยการโรงพยาบาลยันฮี

แต่เรื่องอาการเส้นประสาทอักเสบของน้องซายตอนนี้เนี่ย
ถือว่าอยู่ในสภาวะที่สามารถฟื้นตัวเองได้นะคะ

ส่วนแนวทางการรักษาตอนนี้ก็คือจะให้กินยา
แล้วก็กายภาพบำบัดเป็นหลักค่ะ
รวมถึงจะมีการใช้วิธีแพทย์ทางเลือกด้วยการฝังเข็ม
เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ไม่ได้ใช้งาน
แล้วก็จะมีการประเมินอาการทุกหกเดือน
ถ้าหากว่าอาการน้องไม่ดีขึ้นถึงค่อยทำการผ่าตัดนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการผ่าตัดเนี่ย
คือทางเลือกสุดท้ายคือตัวเลือกสุดท้ายสุดจริงนะคะถึงจะทำ
ระหว่างนี้คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวทางทีมจะรอดูอาการน้องซายอีก สองถึงสาม วัน
แล้วก็จะให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้แล้วก็คืออาการเท่ากับว่า
ยังสามารถฟื้นตัวเองได้ไม่ร้ายแรงมากค่ะ
ก็ยังมีกำลังใจส่งไปให้น้องซายและครอบครัวอย่างต่อเนื่อง
เนี่ยค่ะก็มีโอกาสหายนะคะ